เอ่อ พี่เอกธเนศวร

พี่เอกถามว่าจะเลือกเพลงอะไรดี พี่เอกเลยบอกว่าเอาเพลงพักตรงนี้ไหม

เรายังบอกว่าเอ๊ะพี่แล้วเพลงเพลงนี้เนี่ย เอ่อตอนท้ายที่บอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไปตามทาง
พี่เอกก็เลยบอกตื่นคำนี้ดีนะตู่ตื่นคำนี้เนี่ยสำหรับพี่แล้วเนี่ย
ในในสิ่งที่เราถ้าใช้ในภาษาธรรมะคือการตื่นรู้ พักตรงนี้คือการพัก ที่สงบ
นั้นอย่างที่พี่พูดเมื่อสักครู่นะคะว่า ตื่นรู้ ตื่นรู้ตื่นที่ไหนก็สงบ
อย่างที่ที่บอกว่าพี่เชื่อแน่ว่าเอ่อพี่เอกได้ฟังจากคำพี่เอกเล่านะคะบอกว่า
ตอนที่คุณตัวไปเนี่ยคือสงบจริงๆ สงบจริงๆ
พี่เอกบอกว่าถ้าอยากจะไปตอนไหนก็ไปนะตัว
อันนี้พี่เอกเล่าให้พี่ตู่ฟังในวันนั้นนะคะ
พี่รู้สึกว่าอืมงั้นเราเอาเพลงนี้แล้วกัน
แล้วก็บอกไว้เลยว่า ตัวจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
ก็คือที่นั่นจะเป็นที่ที่ตัวตื่นขึ้นมาในทุกวันทุกที่เมื่อไหร่
ก็จะเป็นที่ที่สงบ สว่างแล้วก็สะอาด เราเชื่อไว้แบบนั้น
เมื่อวานก่อนที่พี่จะมาเนี่ยพี่ก็ซ้อมกับคุณบอมสินเสเลอกับน้องๆที่บ้านนะคะ

แล้วก็บอกกับตัวเองว่าวันนี้นะคะเอ่อเป็นวันที่แน่นอนค่ะทุกคนมีความเอ่ออาลัยนะคะ

แต่เราก็อยากจะบอกว่าวันนี้เรารู้สึก
เราได้ยินคำว่าเมื่อสักครู่ที่บอกว่าคำที่พี่ตุ้มกุศชาพูดว่าคำว่าสุภาพบุรุษนะคนนี้นะคะ
แล้วเราได้เห็น ผู้ชายคนหนึ่งที่เราชื่นชอบชื่นชมในฐานะที่เป็น
พี่เป็นศิลปินนักร้องและพี่เองชื่นชมในฐานะที่พี่เป็นเป็นแฟนคนหนึ่งของคุณตัวเลยอย่างมาก

พี่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในเส้นทางของความดี เป็นความที่ดีงาม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราถ้ายิ้มเราก็ยิ้มทั้งน้ำตา
แล้วพี่ก็บอกตัวเองว่าวันนี้ก็เราไม่ควรจะร้องไห้สำหรับตรงนี้สำหรับพี่ตัวนะคะ หรือสำหรับทั้งตัว
เชื่อได้ว่าตรงนี้เป็นวันที่เราต้องการจะส่งจิตที่สะอาดที่สุด
อย่างที่ท่านท่านวอก็บอกแล้วว่า ท่านมาส่งมาส่งจิตที่สะอาด
ทุกคนก็มาส่งจิตที่ใสสว่างสะอาดให้กับพี่ตัวกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ทำอย่างดีที่สุด ในกับเพลงภาพยนตร์นี้
อย่างที่บอกเมื่อครั้งแรกว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นคนที่ชื่นชมพี่ตัวเป็นการส่วนตัว ถือว่าเป็นแฟนนะคะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนพี่ตัวในสองห้าศูนย์สามตัวก็จะเท่ากับพี่ตู่นะคะ ค่ะสองห้าศูนย์สาม
เราตามไปดูที่คณะอักษร คือตอนนั้นเนี่ยตัวเล่นละครเวทีเรื่องพรายน้ำ
น่าจะเป็นเรื่องที่พี่เข้าไปคือขอไปดูเลยอะค่ะเพราะเป็นแฟนตัวยง
นั้นเนี่ยตัวพี่ตุ๋ยเองจริงๆแล้วมีความใกล้ชิดกับทางพี่เปิ้ลหัทยา
ด้วยเราเราในสายงานที่มาเส้นทางดนตรีด้วยกัน แต่พอวันหนึ่ง เราได้รู้ว่า อื้อหือหัทยาแต่งงานกับศรัณยูเหรอ โอ้
มันดีจังเลยอะ เรารู้สึกว่าแอบอิจฉาเปิ้ลด้วยซ้ำนะคะว่าเขาทั้งหล่อมีเสน่ห์
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่อ่อนโยน ไม่ว่าจะเจอที่ไหนก็ตาม
จะเป็นคนที่ดูแลความรู้สึกทุกคนอ่อนโยน gentle สุภาพนะคะให้เกียรตินะคะ
ความนอบน้อมของพี่ตัวนะคะแล้วก็ความที่มีเสน่ห์ที่เขาเป็นคนที่ขี้เล่นใจดีนะคะ อันนี้ค่ะ

แต่งงานกับศรัณยูเรามีความรู้สึกมัน

วันนี้ก็เป็นวันที่ต้องมาให้กำลังใจน้องสาว ได้ ได้พูดอะไรกับพี่เปิ้ลบ้างไหมคะ แน่นอน ค่ะ ก่อนไปเมื่อกี้

ไม่ร้องไห้นะพี่ไม่ร้อง

แล้วก็มีเปิ้ลที่เป็นเพื่อนเป็นคุณแม่นะคะ
ชีเป็นผู้หญิงที่เปิ้ลเป็นผู้หญิงที่ที่แกร่งแข็งแรงทำงานเก่ง

เป็นช่วงวัยที่เกิดมาใกล้เคียงกัน

เป็นเป็นรุ่นน้องของน้องเพลงอีกทีนะคะ

นั้นเนี่ย เชื่อแน่ว่าวันนี้หรือหรือวันไหนก็ตามนะคะ
จะดูแลลูกได้อย่างดีที่สุดเพราะว่าเปิ้ลเองก็เป็นผู้หญิงที่ที่เก่งอีกคนนึง
แล้วก็พี่เชื่อแน่ว่าอย่างที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้พร้อมๆกันหมด
พี่ตัวบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำให้ฝันที่เป็นจริงให้มุ่งมั่นให้ ให้ไปถึงที่สุด
พี่เชื่อนะว่าคำคำนี้ไม่ใช่ว่าพี่ตัวจะบอกกับภรรยาหรือทุกคนแต่ฝากบอกถึงเราด้วยที่อยู่ตรงนี้นะคะ
พี่เชื่อแน่ว่าแบบนั้นค่ะ เพราะว่า ได้ยินจากพี่เอกนะคะและคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะที่อยู่ในเวลานั้นใน moment นั้น
พี่ได้ฟังนะคะ โชคดีเหลือเกินที่พี่เอกได้ได้ได้บอกให้เราฟังตรงนั้นว่าเป็นอย่างไรนะคะ
เพราะเชื่อได้ว่า ความรักอะ พ่อจะอยู่ที่หนแห่งที่ไหนก็ตาม
พ่อจะเป็นอณูเล็กๆที่บินอยู่ตรงนี้ เป็น guardian angel ให้ลูก เป็น guardian angel ให้พวกเราทุกคนนะคะ
พี่ตัวจะอยู่ทุกหนทุกแห่งที่นี่ที่ที่เป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนอยู่ตรงไหน
ที่จะสงบสว่างและสว่างอยู่ที่นั่นเพื่อจะส่งให้ถึงเราทุกคน
พี่เชื่อว่าตรงนี้เรารู้สึกได้ถึงค่ะ
ปกติพี่จะชอบเรียกพี่ตัวว่าพ่อตัวเวลาคุยกับพี่เปิ้ลหัทยานะคะ

เหมาะกับพี่ตัวที่สุดแล้วคำว่าสุภาพบุรุษ
เส้นทางที่สุภาพบุรุษคนนี้เดินมาเนี่ยเป็นเส้นเส้นเดียว
เส้นเส้นเดียวตรงนี้ที่เป็น เป็นเส้นแห่งความดีงาม
เป็นเส้นแห่งความดีงามที่ผู้ชายคนนี้กระทำมาตลอด
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
เป็น guardian angel ให้ลูกๆทุกคนให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนขอให้มีความสุขอยู่ข้างบนนะคะ
ไม่นานก็เจอกันแล้ว happy กันนะคะ
Happy ทุกคน take care ทุกคนด้วยนะคะ น้องๆ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ
มุ่งมั่นนะพี่ตัวบอกเลยนะ